ที่ร้านนวดแผนไทยร้านหนึ่ง

เข้าไปใช้บริการก็มีหมอนวดเข้าไปนวดให้
สักพักหนึ่งไม่ใช่แค่นวด
บอกให้หมอนวดสำเร็จความไคร้ให้หน่อย

หมอนวดบอกว่าเฮ้ยเขานวดอย่างเดียว

เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เข้าใจผิดหรือเปล่า
ก็เป็นเรื่องเป็นราวอ้างว่าพี่ชายเป็นทหารยศใหญ่

แหม ขยันสร้าง ชื่อเสียให้ ทหารจริงๆเลยนะโอ้ โหใหญ่ซะเหลือเกิน
แต่ว่าคลิปกล้องวงจรปิดจับไว้ได้
มีเสียงด้วยไปฟังที่เขากำลังโต้เถียงกัน
ระหว่างหมอนวดกับนายป่องคนนี้ครับ

ตำรวจสพเสม็ดก็รับแจ้งแล้วครับ
จากนางสาววิชราพรศรีพนมอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนวดชื่อว่าร้านเรยา
อยู่ที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วก็มีหมอนวดสาวอีกหนึ่งคนก็เข้าไป
โดยแจ้งว่าร้านของตนนั้นเปิดให้บริการเป็นร้านนวดเพื่อสุขภาพ

วดเท้าหนวดไทยหนวดบาลัยอะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งนวดแผนโบราณแผนไทยนี่แหละครับ
แล้วก็มีในป๋องไม่ทราบชื่อจริงนามสกุลจริง

เรียกหมอนวดขึ้นไปบริการที่บนห้องมันจะมีในส่วนที่เป็นห้องด้วยนะ

วดไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมนายป๋องบอกว่าช่วยให้หน่อย

ไม่ไม่ทำปฏิเสธ
เพราะว่าไม่ได้มานวดเพื่อมาขายบริการมานวดอย่างเดียวนะครับ
สร้างความไม่พอใจให้กับนายป๋องเป็นอย่างมาก
ก็เลยเอะอะโวยวายข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะให้ตำรวจมาปิดร้าน
พร้อมอ้างว่าพี่ชายเขาเป็นทหารยศใหญ่อยู่ที่ชนบุรี

คือทางด้านของเจ้าของร้านกับหมอนวดเองก็เลยต้องไปแจ้งความ

ทางด้านของหมอนวดแผนไทยที่ถูกในป๋องเนี่ย
เรียกไปใช้บริการก็บอกว่าตนเองต้องการนวดเพียงอย่างเดียวไม่ได้ขายบริการทางเพศแต่อย่างใด
แต่ว่าในป๋องไม่พอใจจนมีการพูดจาข่มขู่ว่า

ไปฟังเสียงของหมอนวดนะครับ
เขาขึ้นมาก่อน แล้วเขาก็ถอดผ้า ค่ะ แล้วแบบเขาก็ไปนอนบนเตียง ครับ ครับ
ก็เอาผ้าขนหนูปิดไว้ ค่ะ ก็คือนวดน้ำมันอะ ครับ อ๋อ
แล้วหนูหนูก็นวดขายให้เขา เขาก็บอกให้หนูไปชาร์จ ครับ
หนูก็คือไม่ทำค่ะหนูมานวด แล้วไม่กี่นาทีอะเขาก็อะ อืม
งั้นไม่นวดละ หนูอ๋อไม่นวดใช่ไหมคะหนูก็ ลงไปแล้วเขาก็เลยใส่เสื้อผ้าเลย
ครับ ค่ะ แล้วก็ลงไปแล้วไปโวยวายใส่เจ๊ อืมขณะที่เจ้าของร้านก็คือนางสาววิช ราพรนะ
ก็บอกว่าวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยชายคนนี้เข้ามาในร้านสภาพคล้ายกับคน
เมาสุราเออะโวยวายอ้างว่าเป็นทหารบ้างพี่เป็นทหารบ้างเป็นคนใหญ่คนโตบ้างนะฮะ
นะก็เลยมีลูกน้องไปฟ้องเขาเขาก็เลยต้องเข้าไปตอบว่าชายคนนั้นที่ที่ร้านบอกว่าที่ร้านไม่มีบริการแบบนั้นนะครับ
ให้ไปชงไปชักอะไรไม่มีนะทำให้ชายคนนั้นก็โมโหโวยวายข่มขู่ต่าง
จากนี้ก็มีการชักปืนออกมาข่มขู่ด้วยก็เลยต้องไปที่โรงพักไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
จริงแล้วเขาไม่อยากจะเอาเรื่องเอาความอะไรนะแต่ว่าต้องลงเอาไว้เพราะว่ามีการข่มขู่ทำร้ายกันด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นย้อนกลับมาจะได้มีหลักฐานว่าถูกข่มขู่มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ